ติดตามข่าวกับไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับอีกหนึ่งคดีสำคัญที่สังคมกำลังให้ความสนใจ
คือการหายตัวไปของเซลแมนหนุ่มตอนนี้ยังคงไร้ร่องรอยอยู่นะครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ยังไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าทางด้านของเซลแมนนั้นหายตัวไปเพราะสาเหตุใดครับ
ต้องรอรวบรวมหลักฐานต่างๆมากมายก่อนนะครับส่วนภรรยานั้นก็มีการไปพบกับตำรวจตามหมายเรียกในวันนี้ครับ
นางสาวนันทิยาสุวรรณวาศีนะครับซึ่งเป็นภรรยาของนายรัฐภูมิพิมพ์ใจใส
เซลแมนหนุ่มขายรถยนต์ที่หายตัวไปอย่างปริศนาครับเดินทางเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวน
ธรรมศาลาตามหมายเรียกซึ่งนางสาวนันทิยาก็ได้พูดสั้นว่า
ยังไม่ทราบว่าตำรวจเรียกมาพบในประเด็นใดส่วนรองเท้าที่พบเมื่อวานนั้นก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นรองเท้าของสามีตัวเองหรือไม่ครับ
แล้วก็ยังไม่มั่นใจว่าสามีนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ด้วย
ขณะที่นายละเอียดพิมพ์ใจใสซึ่งเป็นพ่อของนายรัฐภูมินั้นก็เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนด้วยเช่นกัน
โดยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ามาพบพนักงานสอบสวนเนี่ย
จากกรณีที่เมื่อวานนี้ตำรวจไปพบรองเท้าที่บริเวณสวนสาธารณะนะครับใต้สะพานต่างระดับฉิมพลี
ซึ่งพ่อของนายรัฐภูมินั้นยอมรับนะครับว่า
ส่วนกรณีที่พบรองเท้าภายในสวนสาธารณะใต้สะพานต่างระดับชิมพรีเมื่อวานนี้
มั่นใจว่าไม่ใช่รองเท้าของนายรัฐภูมิ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนายรัฐภูมินั้นจะไม่ใส่รองเท้าที่ขาดหรือว่าเหยียบส้นจนพัง

เนื่องจากว่ายังไม่พบข้อมูลที่ชัดเจน
โดยจากการค้นหาร่างของนายรัฐภูมิเมื่อสองวันพบเพียงรองเท้าและกระดูกจำนวนหนึ่ง
ซึ่งทั้งหมดนั้นถูกส่งไปที่สถาบันนิติเวศ
ซึ่งขณะนี้ตำรวจก็ยังสอบปากคำนางสาวนันทิยาอยู่ภายในห้องสอบสวน
โดยมีสื่อมวลชนไปเฝ้ารอความคืบหน้าเพื่อรอผลของการสอบปากคำครับ